หน้าฝรั่งแต่ว่าหัวใจไทย

ออกถูกไหมพอดีภาษาอังกฤษฉันไม่ค่อย ได้

เขาเล่นละครแม่โขงไงจับพญานาคฉันชอบดู

คนนี้แหละคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าหล่อมากๆเลย

พี่ผมไม่ได้แค่มูแค่ที่ไทยนะครับ
ไปฮ่องกงมาไปญี่ปุ่นมาด้วย

โดยเฉพาะเรื่องงานและเรื่องเงินส่วน

ที่ประเทศไทยไม่ต้องพูดถึงโอ้โห ที่ไหนว่าดีพี่แจ๊คว่าที่ไหนดี
ผมก็ไปหมดเหมือนกันไปมาแล้วไปมาแล้วเหมือนกัน
นี่ล่าสุดนะทำเอาขนลุกเลยผมมีเรื่องเล่าให้ฟัง
ผมเนี่ยเพิ่งไปขอพรหลวงพ่อโสธรมาที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ว่าขอให้ผมสมหวังในเรื่องงานที่ผมรอคอยในตอนนี้
พี่เชื่อไหมแค่ออกจากวัดเนี่ย

เราเล่ามาซะยาวบิ้วซะใหญ่
ไม่ก็เฉยก็คือเดินไปก็ไม่ได้มีอะไรก็คือข้ามถนนไป

ปั๊บเลย เออเขามา confirm งานที่อยากได้
ผมบอกเลยผมขนคิงขึ้นเลย

และหลังจากนั้นก็ติดต่อเข้ามาอีกเรื่อยเลย

ซึ่งนี่ผมก็เลยแบบว่าเตรียมกลับไปแก้บนด้วยไข่ไก่ต้ม
จำนวน หนึ่งพัน ฟองในปีหน้า

แต่ว่านุ่มหลุยค่ะก็แบบว่าแอบมีน้ำตานิดนึงนะ

เตรียมนำไข่ไปแก้บนกี่ร้อยคะ

ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นเร็วเกิดขึ้นเร็วมาก
ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าฟองละเท่าไหร่นะ

ฟองหนึ่งถ้าเป็นสิบบาทโอเค
ตอนนั้นไม่ได้เช็คครับเดี๋ยวรอราคาไข่ลงก่อน
นั่นแหละราคาไข่นั่นแหละ
นี่คุณต้องดูไทยรัฐนะเพราะว่าเขาบอกราคาตลาดสดทุกวันเลย

ไก่เนี่ยคุณต้องติดตามนะ ลูกละสิบบาทไม่ไหวแล้วเบอร์ศูนย์